ไม่พูดเยอะเอาเข้าประเด็นเลยเวลาน้อย
จะพูดว่าคนหล่อนี่นะคุณผู้ชม
เวลาเขาอยู่บ้านกันเนี่ยเขาก็ต้องสัญหาอะไรมาแต่งตัวเพิ่ม

ช่วงนี้หนุ่มเขาฮิตกันในโซเชียลเนี่ย
ใส่สูตรแต่งตัวเต็มถามว่าไปงานอีเวนต์เหรอจ๊ะพ่อ

หล่อจริง หล่ออยู่กับพระเอกซีรีส์
นี่แหละค่ะหวานใจของคุณจุ๋ยวรัฐยานะคะ
มีเจ้าของครองใจอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องความหล่อความเป๊ะสไตล์โอป้าเนี่ย
ก็ยังคงกระชากใจสาวได้อยู่ดีนะคุณนะ
และช่วงกักตัวแบบนี้จะไปอวดความหล่อนอกบ้านก็ทำไม่ได้
หนุ่มพุธเขาก็เลยขอใส่สูตรอยู่บ้านไปซะเลยจ้ะ
ไปไหนอะเดินบริหารความหล่อไปเลยทั่วทุกมุมบ้านคุณผู้ชม
ไปชมความหล่อกระแทกตากระแทกใจกันหน่อยจ้า He went. Can really dance. Wow, you can really dance.
อีเนอร์แกะก็เดินแหละนะ๓คำเดียวเลยพ่อร้อนมั้ยจ๊ะ
แต่แฟนเขาก็ถ่ายให้อะเนาะ ก็น่ารักดีนะ
คนแบบขายาวหุ่นลีนใส่สูตรแล้วหล่อจริงเลย
เหมือนคนนี้เลยคุณไม้พัทรเดชค่ะคนนี้เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องหุ่นแซ่บเหมือนกันนะ
ยิ่งเวลาใส่สูตรออกงานอีเวนต์แล้วโอ้โห ดาเมจรุนแรงมาก
คุณดูแผงอกสิจ๊ะคุณดูหัวไหล่สิจ๊ะสุดยอดจริง
ใครจะรู้ล่ะคะว่าหนุ่มไม้เนี่ยเขาก็มีมุมขี้เล่นนะจอมทะเลนเหมือนกัน
ไม่ตกเทรนกับเซิร์ฟสเก็ตนะคะอวดลีลาพริ้วไหวกับชุดสูทไปเลยจ้า
อ่าดูคุณพ่อไปดูคุณพ่อกันบ้างดีกว่านี่นะคะคุณพ่อลูกสองคุณแอมพีรวัตรค่ะ
นี่ก็ใส่สูตรเหมือนกันใส่สูตรแบบไม่ใช่เลี้ยงลูกนะคะ
เขาเป็นนายแบบนะคะจะเป็นยังไงไปชมคลิปเลยค่ะ
เป็นไงล่ะเซิร์ฟ เซิร์ฟไปเลยจ้ะพ่อแอมจ๋า